ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่นนทบุรีค่ะมีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์
ไปยิงรายเดอร์บาดเจ็บสาหัสไปสองนะคะคือตำรวจคาดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว
ไม่เกี่ยวกับคู่อริอะไรตอนนี้ก็กำลังไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะนี่นะคะตามลูกศรสีแดงคือผู้ก่อเหตุ
นี่คือกล้องจากร้านค้าในหมู่บ้านรัฐนาธิเบสที่บางใหญ่นนทบุรี
คนร้ายมากันสองคนขี่รถจักรยานยนต์มา จอดแล้วก็มีกลุ่มรายเดอร์นั่งอยู่เห็นไหมค ครับ
อ่า คนซ้อนท้ายอะลงจากรถแล้วเอาปืนยิงใส่กลุ่มนั้นเลยอะ
สี่ห้านัดแล้วขึ้นรถแล้วก็หนีไป ทีนี้กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นคนร้ายสองคนขี่ผ่านหน้าร้าน แล้วก็หลังก่อเหตุเลี้ยวซ้ายหลบหนีไป
เข้าถนนรัฐนาธิเบสนะคะ ส่วนกล้องวงจรปิดอันนี้ค่ะ ครับ
จากร้านนวดแผนไทยข้างบ้านที่เกิดเหตุ
เป็นช่วงจังหวะที่พนักงานในร้านได้ยินเสียงปืนดัง

ถ้าตามภาพนี้คือสี่นัดเอ้ยห้านัดขออภัย
ห้านัดนะคะ นี่ ทีเนี้ยค่ะ โอ้เสียงปืนชัดมาก
หลังเกิดเหตุตำรวจสพบังใหญ่ไปตรวจสอบค่ะ
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นหมู่บ้านรัฐนาธิเบสนะคะ
ด้านล่างกองเลือดและหัวกระสุนตกอยู่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
คนเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลนะคะคือนายวรดรพวงแก้วอายุสิบเก้า
นักศึกษาปีหนึ่งสถาบันเทคโนโลยีแห่งหนึ่งค่ะถูกยิงที่ขาขวาหนึ่งนัด

นายพีรวิทย์วัชรการอายุยี่สิบถูกยิงที่ขาขวาหนึ่งนัดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักหกโมงครึ่งตอนเย็นนะคะเมื่อวานนี้
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปไปคุยกับเจ้าของบ้านนายพัทรดันัยอายุยี่สิบ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้าน
เขาก็ไม่รู้ว่าคนที่ถูกยิงไปมีเรื่องอะไรกับใครมา
ตอนนี้ก็กังวลใจว่าคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกหรือเปล่า

คนอยู่ในบ้านครับเป็นแฟนผมหนึ่งในนั้น

อ๋อเขามานั่งนั่งรอออเดอร์ตรงนี้
ใช่ครับนั่งรออเดอร์นั่งกดงานครับ
ครับพอผมก็เห็นใจเพื่อนเห็นอะไรอย่างนี้
ก็เลยให้เขามานั่งอยู่ในบ้านหลบแดดหลบฝนครับ
ผมอยู่กันตรงนี้มาหลายปีแล้วนะครับ
ไม่มีปัญหากับใครแน่ครับในทางอาชีพ
แต่ผมไม่รู้ว่าเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนได้ไปทำอะไรยังไงให้ใครไว้
เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ผมยังไม่ได้คุยกับน้องด้วยโดยตรงครับ
ว่าน้องเขาได้มีปัญหาอะไรยังไงยังไม่ได้คุยกับเจ้าตัวครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลกับเราด้วยนะคะ
นายวิทูลอายุหกสิบเล่าให้ฟังว่าตอนสักหกโมงเย็นก็นั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าบ้าน
เห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านหลังที่เกิดเหตุ
แล้วใช้ปืนยิงเข้าไปครับห้านัดแล้วก็ขี่ออกไปเลยอะค่ะ

คือปกติแล้วเนี่ยรายเดอร์กลุ่มนี้จะนั่งรวมตัวกันที่หน้าบ้านหลังที่เกิดเหตุบ่อย
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบน่ากลัวอันตรายอะไรเลยนะ
นี่เป็นครั้งแรกนะคะเขาตกใจมากเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากอะค่ะ
มาถึงก็มาจอดแล้วเราก็ไม่รู้เป็นใครนะฮะเขาก็
พอถึงเสร็จก็ลงจากรถก็ยิงยิงเข้าไปเลย

นัด ได้ยินเสียงปึ้มปึ้มปึ้มปึ้มปึ้มแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
แฟนยังบอกว่าเสียงประทัดบอกว่าไม่ใช่น่าจะเสียงปืน
เพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนเจ็บ มีคนเจ็บเรียกรถพยาบาลด้วย
ใช่ไหมแล้วเพื่อนบ้านก็โทรเรียกกันหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งพวกนี้นั่นแหละฮะ
แล้วตำรวจก็อีกสักพักหนึ่งก็มาแต่เห็นว่ารีบส่งโรงพยาบาลแล้ว
เหมือนที่คุณเห็นเหตุการณ์บอกแล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
มันไวมากจริงนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
จอดรถปุ๊บคนซ้อนท้ายลงไปปั๊บยิงปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง
นัดแล้วขึ้นรถเราไปเลย มันไวมากอะ นี่
ที่ถูกยิงแล้วอาการหนักอยู่นะคะ

อยู่ที่สถาบันแห่งหนึ่งกำลังจะขึ้นปีสอง
พอลูกชายถูกยิงก็พยายามจะถามลูกนะว่า
สาเหตุคืออะไรมีปัญหากับใครเรื่องผู้หญิงไหมเพื่อนร่วมงานไหมอะไรอย่างเงี้ย ลูกชายตอบว่าไม่มีปัญหากับใครจริงๆก็เลยคาดว่าที่คนร้าย
บุกมายิงน่าจะเป็นคู่อริต่างสถาบันหรือเปล่า
พ่อก็บอกว่าสงสัยจะเป็นอย่างนั้น
อีกคนนึงที่ถูกยิงพร้อมลูกชายก็เรียนที่เดียวกันนะคะ

อีกสองคนที่ไม่โดนยิงเรียนที่อื่น
เนี่ยมันเลยสงสัยว่าเป็นเรื่องสถาบันไหม
ก็พ่อยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใครจริงค่ะ

ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า

เพราะว่ารักษณะการยิงเหมือนเน้นไปที่ตัวบุคคล
ไม่ใช่แบบกราดยิงไปเลยอะนะคะ
แต่ก็มั่นใจว่าตามตัวคนร้ายได้เร็วนี้ค่ะ